เอาดูเรื่องหุ้นสื่อของคุณพิทากันหน่อยนะคะ
วันนี้มีความคิดเห็นจากหนึ่งในผู้ที่เคยเป็นกกตหรือกรรมการ การเลือกตั้ง คุณสดศรี สัต ยธรรมนะคะ เรื่องดังกล่าวถ้าศาล สรุปว่าผิดจะ
หลายคนบอกฟังแล้วยิ่งฟังยิ่งกุมขมับคิง
คือคุณสดศรี บอกว่า ขอวิเคราะห์ ในฐานะที่ เคยเป็น อดีตกรรมการ การเลือกตั้ง และว่าที่สสจะไม่หลุดจากตำแหน่งอย่าง แน่นอนจึง ต้อง เลือก
มาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง ของกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยโทษมันแรงมากนะ
เพราะคือเหมือนคนที่รู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งแต่ก็ยังฝ่าฝืน
โทษคือจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับ สองหมื่นถึงสองแสน บาท มีโอกาสถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบ ปี
สำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าโทษจำคุกกับโทษปรับเนี่ยกฎหมายไม่ได้ระบุให้ศาลรอการลงโทษได้
มีการยอมรับแต่แรกแล้วว่าได้มาจากมรดก
มันเลยเข้ามาตรานี้ทุกอย่างค่ะ คนถามว่าแล้วต่างจากเคสคุณธนาธรยังไง ต่างสิ คุณสดศรีบอกว่าของคุณธนาธรเนี่ยมันใช้เวลานานในการสืบหาข้อเท็จจริง แต่ของนายพิธาที่เป็นครั้งแรกเลยที่มีการใช้มาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง มันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไร
เยอะใช้เวลาไม่นานค่ะคุณสดศรีบอกว่านี่คือ
บทเรียนให้กับอีกหลายคนรวมถึงฝ่ายกฎหมายของพักนะ
ว่าต้องเข้าใจกฎหมายและตีกฎหมายให้แตกไม่อย่างนั้น
มันอาจจะพลั้งพลาดได้ค่ะคุณสดศรีถึงขั้นบอกว่า
หลังจากนี้คือชะตาฟ้าลิขิตแล้วแหละ คุณพิธาเป็นคนเก่ง
คนหนึ่งของประเทศไทยแต่อะไรจะเกิดอยู่ที่เบื้องบนขีดเส้น
หนึ่งถึงสิบปีเนี่ยมันเป็นโทษสูง ศาลจะไม่รอการลง การลงโทษให้ หรือการรอลงการลงอาญาให้ และศาลไม่สามารถทำได้เพราะว่ามาตรานี้ไม่ได้ ระบุว่าให้รอการลงโทษหรือรอการลงอาญาต้องระวังนะอืม
ว่าถ้ามีบทกฎหมายใดแรงมากอย่างนี้ ฝ่ายกฎหมายจะต้องดูตรวจสอบอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ให้
คุณสดศรีบอกเลยนะคะว่าชะตาต่อไปนี้ของคุณพิธา
คือเบื้องบนเป็นคนขีดเส้นเบื้องบนที่ว่าก็คือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าหรือว่าจะเป็นพระเจ้าองค์ไหน
ตามแล้วแต่เลยที่แต่ละคนนับถือเลยอะค่ะ
แล้วใครรู้บ้างว่าคนที่เปิดประเด็นเรื่องหุ้นไอทีวีของคุณพิธาคือใคร
อดีตผู้สมัครอนาคตใหม่นะคะ นายนิกแสงสิรินาวิน
หนึ่งในสมาชิกกลุ่มเส้นได้ที่เขาไปลงสมัครสอสอเขต
หนองจอกคลองสามวากับภูมิใจไทยในการเลือกตั้งปี หกหก นี้
คือคุณนิกเนี่ยโพสต์เรื่องนี้มาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เมษายนแล้วค่ะ
ว่าเขาเองก็เคยได้มรดกเป็นหุ้นไอทีวีก็ยังเคยไปปรึกษากับทีมกฎหมายพัก
แต่ทีมกฎหมายบอกไม่เป็นอะไรเขาบอกดีนะรอบที่แล้วไม่ได้เป็นสอสอ
ไม่งั้นคงจบเหมือนคุณธนาธรแน่ๆนายนิกนี่แหละเป็นคนที่ไปขอรายชื่อผู้ถือหุ้นไอทีวี
และตั้งคำถามในการประชุมผู้ถือหุ้นว่าไอทีวียังถือว่าดำเนินกิจการอยู่ไหม
แล้วก็ยังมีการออกมาโพสต์ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องอุ้ยหุ้นไอทีวีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
เขาบอกทัวร์จะลงเขาเขาก็ไม่ติด
เขาตั้งคำถามเลยว่านี่เป็นการจงใจจะถือหุ้นหรือเปล่า
อะ คุณพิธาตอนนี้เป็นยังไงบ้างเห็นบอกเก็บตัวเงียบมาสองวันแล้ว

จริงวันนี้มีนัดหมายจะพบกับเครือข่ายการศึกษาสถาบันสถิติ

วันนี้เข้าไปดูปรากฏว่าคุณพิธามีการโพสต์ภาพที่เคยใส่เสื้อผ้าพื้นเมืองผ้าต่าง
แล้วก็มีการเชิญชวนพูดคุยว่าอ้าวใครรู้บ้างว่าอันนี้เป็นผ้าพื้นเมืองที่ไหนกันบ้าง
แล้วก็เชิญชวนให้มาฝากร้านนะคะ
รวมถึงลงภาพตัวเองตอนตีเทนนิส
บอกหลายคนลือว่าติดโควิดยังไม่ติดนะครับ
ทุกวันอยู่แล้วเช็คกับคณะทำงานของพัก
เพื่อความสบายใจของคนที่ทำงานร่วม
ล่าสุดค่ะมีรายงานบอกนายแสวงบุญมีเลขาธิการกรกตในฐานะนายทะเบียนพักการเมืองเนี่ย
มีความเห็นสั่งไม่รับสี่คำร้อง
ที่มีคนยื่นขอให้กรกตยุบพักก้าวไกลนะคะ
ให้ส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในเรื่องนี้
ก็จะมีนายปฏิพัฒน์สันติพาดาผู้สมัครของพัก

กรณีพักมีนโยบายยกเลิกม หนึ่งหนึ่ง

ข้อกล่าวหาเรื่องครอบงำพักสั่งปัดตกหมดนะคะ

ด้านนายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายก

ก็ขอร้องทุกฝ่ายบอกจะอะไรก็แล้วแต่
เคารพกติกานะอย่าใช้กฎหมู่
อย่าลงถนนอย่าปลุกระดมมวลชน

แล้วก็แน่นอนว่า สิบสี่ ล้านเสียงที่เลือกก้าวไกลมา
ก็คาดหวังให้พิทาได้เป็นนายก

ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงนะ

เราอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูลเดียวกัน
ผลจะออกมายังไงเราก็ต้องยอมรับ

รีบออกมาชี้แจงดราม่าเรื่องทะเบียนรถ
หนึ่งห้าหนึ่ง ถ่ายรูปไงแล้วทะเบียนรถ
ดันโพสต์วันเดียวกับที่กรกตรับคำร้อง

กรกตจะเป็นเจ้าภาพเรื่องผิดมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด

คือถ่ายรูปเฉยถือตะก้าไปช้อปปิ้งกับภรรยา
เขาบอกเอาจริงเขาไม่ได้มีเจตนาเลย
และส่วนตัวเขาเองก็ไม่ใช่คนมาชอบแซะประเด็นอะไรแบบนี้

ก็ยืนยันอยู่ว่าอยากเห็นพักที่ได้ที่หนึ่งกับที่สองประสบความสำเร็จ
ถ้าแฟนคลับด้อมส้มจะกดดันให้นายพิธากลับคำเชิญในการเชิญพรรคชาติพัฒนากล้าเข้าร่วมรัฐบาลแล้วก็ด่าทอเขาเนี่ย
เขาก็บอกว่าเอาเถอะก็ให้มันเป็นไป

ก็เคยโดนทัวร์ลงก่อนหน้านี้ด้วยแต่ก็คุณกรณ์เขาก็ชี้แจงแบบนี้นะครับ ค่ะ
สังเกตเห็นขยันปล่อยคลิปวิดีโอสั้นๆ รวมผลงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

ก็ต้องมาติดตามกันว่าจะมีกี่ซีรีส์นะครับ
คืออยู่ในตำแหน่งมาเกือบเก้าปีเนี่ย
เพื่อให้คนไทยเข้าถึงอย่างเป็นรูปธรรม
บอกเลยนะตื่นเต้นมากได้ดูบ้างแล้ว
คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูเชิญชมครับ